คุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของโควิดสิบเก้า
เพราะว่ามาดูตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยโอ้โหตัวเลขสูงอีกแล้วนะคะ
แต่เลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้ต้องดูควบคู่ไปกับผู้ที่รักษาหายแล้วด้วย
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยค่ะ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง ราย
รักษาหายแล้ว สองหมื่นสามพันหกร้อยสี่สิบเก้า ราย รักษาหายแล้วเยอะนะคะนี่นะคะ เยอะกว่า
เสียชีวิตเพิ่ม หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ศพค่ะ ตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสะสม หกพันแปดร้อยสี่สิบแปด ศพนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมภาพรวมทั้งหมดอย่างที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็คือรวมตั้งแต่ปี หกสาม คือปีที่แล้วเลยนะคะ
แปดแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด รายแล้ว ส่วนเรื่องของวัคซีนเรื่องสำคัญจริงๆ
สร้างภูมิคุ้มกันหมู่นะคะ แล้วก็เรื่องของผู้ที่ยังรักษาตัวอยู่เนี่ยนะคะ ครับ
ภาพรวมของผู้ที่ยังติดเชื้อและรักษาตัวอยู่เนี่ย สองแสนเก้าพันยี่สิบแปด ราย
อาการหนัก ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ราย ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสาม รายค่ะ
วัคซีนฉีดไปแล้วเนี่ยนะคะภาพรวมทั้งหมดฉีดไปแล้วประมาณยี่สิบสองล้านโดสนะคะ
แต่ว่าในแต่ละวันรายวันเนี่ยค่ะก็คือด้านล่างสำหรับวันที่สิบเอ็ดสิงหาคมเมื่อวาน
เข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสามรวมแล้วเนี่ยในแต่ละวันก็ถ้าดูบวกบวกหลวมๆก็เกือบห้าแสนนะ
ประมาณห้าแสนต่อวันได้ใช่ใช่ค่ะเปรียบเทียบเจ็ดวันย้อนหลังดูหน่อยค่ะ
สำหรับโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ กราฟจะเป็นแบบ เป็นแอ่งแบบนี้
คืออยากให้ลงแล้วลงเลยไม่อยากให้ลงแล้วขึ้นไปอีกแบบนี้นะคะ
เพราะวันนี้ยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ค่อนข้างสูงจริงๆคุณผู้ชมยอดผู้เสียชีวิตก็ยังสูงอยู่
ยังวางใจไม่ได้ดังนั้นทุกอย่างเราต้องช่วยกันตอนนี้ตรวจเชิงรุกฉีดวัคซีน
มาตรการในการป้องกันตัวเองในทุกอย่างเลยนะคะ
สำคัญที่สุดก็คือฉีดวัคซีนเนี่ยฮะให้เกิดภูมิคุ้มกันหมู่ในประเทศให้มากที่สุดเร็วที่สุดนะท่านผู้ชมครับที่นนทบุรี